ใต้ถุนแคมป์มันเป็นแอ่งน้ำ
แล้วเชื่อมต่อไปที่บึงน้ำขนาดใหญ่
ปรากฏว่ามีหนูน้อยชาวกัมพูชาสี่ขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชม

แล้วนาทีที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
บีบหัวใจมากน้องหมดสติ

ดูจังหวะตอนที่พยายามปั๊มหัวใจให้น้องหน่อยค่ะ

นี่คือทุกวินาทีมีความหมาย
แล้วก็มีค่ากับชีวิตลูกมากนะคะ
นี่คือตอนที่ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลบางปะอิน
แล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจ

ช่วยกันปั๊มหัวใจน้องผู้หญิงสี่ขวบคนนี้

แล้วหมดสติแล้วหัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะ

ปั๊มกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม
เสร็จแล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
ถามว่าเป็นยังไงรอดหรือเปล่าน้องผู้หญิงคนนี้
หมอดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดเพราะว่าชีพจรน้องเนี่ย
หัวใจมันกลับมาเต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงแคมป์คนงานค่ะ
ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พ่อของเด็กเล่าให้ฟังว่าแคมป์คนงานตรงนี้
ข้างใต้ใต้ถุนแคมป์น่ะจะเป็นแอ่งน้ำ
แล้วแอ่งน้ำตรงนี้มันเชื่อมต่อไปที่บึงขนาดใหญ่
ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมจริงแอ่งน้ำมันก็ดูแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้ลึกมากใช่ไหมพอมองด้วยสายตาข้างบนแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ลูกอยู่กับแม่สองคน
ตัวคุณพ่อเองไปรับจ้างแบกปุ๋ยก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักหรอก
ทีนี้แม่ของน้องซื้อผลไม้อยู่หน้าห้อง
ลูกสาววัยสี่ขวบคนนี้นะเดินไปกินน้ำในห้อง
พอแม่ซื้อผลไม้เสร็จหันไปดูเอ๊ะลูกหายไปไหน
เห็นแต่ผ้าใบของห้องเมื่อกี้ค่ะที่มันขาด
ทีนี้ก็เลยคิดว่าลูกสาวน่าจะทะลุ
พลัดตกลงผ้าใบตรงนี้มาแล้วก็ลงไปที่แอ่งน้ำ
เพื่อนคนงานนะมาช่วยไปงม
งมหาตัวน้องเจอนำขึ้นมาแล้วกู้ภัยก็มาช่วย
ตอนถึงมือกู้ภัยคือน้องหมดสติแล้ว
หัวใจหยุดเต้นแล้วปั๊มหัวใจจนมีชีพจรมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีนี้น้องปลอดภัยนะแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ขอบคุณแม่น้องไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณกู้ภัย
ที่ช่วยเหลือชีวิตลูกสาวนะคะ ครับ เหตุเรารับแจ้งได้ไงครับรับแจ้งว่า